นำรายการแล้วนะครับนี่เป็นสัปดาห์ที่สิบหกครับอยู่ด้านข้าง
ผมทั้งคู่นะฮะมุมแดงยอดมวยเด็กแห่งแผ่นดินครับรายนี้อายุสิบห้าปีค่าตัวแสนสองกิ่งซางเล็กต่อหลักสองครับ
ขณะที่มุมน้ำเงินนะครับ พยัคฆ์ร้ายจากเมืองย่าโมนะครับ เดชฤทธิ์ปอเตลกุล
อะ เป็นยังไงวันนี้เจอกับนักมวยรุ่นน้องแต่เขาเก่งเหลือเกินนะ

ไม่ครับดีใจที่ได้ชกกับน้องครับ
ดีใจที่ชกกับน้องแล้วจะปล่อยให้น้องชนะง่ายไหมล่ะ

เขาบอกระวังตัวให้ดีเขาเก่งกว่าแล้วหล่อกว่าด้วย คุณมีอะไรถึงเขาไหม ไม่ครับ

เดี๋ยวบนเวทีเจอกันแน่เห็นกัดฟันอยู่นี่
เอาละครับนี่เป็นคู่ของรายการนะครับ
วันนี้เจอกระดูกรุ่นพี่ต่อน้ำหนักสองปอนด์ด้วย
แล้วสุดท้ายจะเป็นยังไงติดตามวิทยา ฝ่ายแดงโคตรไอแอดเงินแสน ปั้มแรงแทงหนักดักทุกลูกบูทุกรถ ฉายาคนเหล็กจูเนียร์เขาคือกิ่งซางเล็กต่อ
และฝ่ายน้ำเงินจอมบ้าเลือดโคราช
ได้เก๋าเหลี่ยมดีแทงในยัดไส้แรง
เขาคือเดชฤทธิ์ปเตรกุล
ครับมาฟังผลการให้คะแนนของมวยคู่ที่สาม

สมบูรณ์รัตนประภาวงศ์ธนดลอยู่เบิกมีความเห็นเหมือนกันครับ
ให้ฝ่ายแดงแสนแสนธนง สี่สิบเจ็ด และเชอรี่ สี่สิบเก้า
ส่วนมวยคู่นี้ครับเดี๋ยวพี่ชัยพาไปดูประวัติกันก่อนเนาะ
ครับผม นักมวยทางด้านฝ่ายแดง
ครับกิ่งซางเล็กต่อหลักสอง
ชื่อนายสุรชัยมะลาอายุ สิบห้า ปี เป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์
ชกมาแล้ว แปดสิบสี่ ครั้ง ชนะ หกสิบเอ็ด แพ้ สิบเก้า เสมอ สี่ ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะน็อก เสือใหญ่ลูกเมืองเพชร
ยกที่สามที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเดชฤทธิ์ปเตรกุล
ชื่อนายสุพศนัดกระโทกอายุ ยี่สิบสาม ปี
เป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา
ชกมาแล้ว หกสิบเก้า ครั้ง ชนะ ห้าสิบสี่ แพ้ สิบสี่ เสมอ หนึ่ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนบุรพาเล็กสิทธิ์ผู้พันอ้วนที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
นักมวยทางด้านฝ่ายแดงนะครับเป็นมวยยอดไอแอดนะ
ตอนนี้ชื่อเสียงไม่ธรรมดาครับ
แล้วเป็นความโชคดีของแฟนมวยนะครับที่ได้มาชมออกตู้ฟรีๆแบบนี้ทางช่องไทยรัฐทีวีครับ
อายุสิบห้าปีคิดดูค่าตัวแสนสอง
ตอนอายุสิบห้าคุณลองนึกย้อนกลับไปว่าคุณทำอะไรอยู่

ตอนนี้เรื่องของชื่อของกิ่งซางเล็ก
ราคาในตลาดหลักทรัพย์ราคาหุ้นนี้ต้องบอกว่าแพงกว่าทองอีกนะ

ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่มากกว่าเป็นแปดปีครับ
โอ้ โหเดี๋ยวดูเขาจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับแปดปี

ก็มาโชว์ฟอร์มที่ไทยรัฐของเราไว้สองครั้งกับชนะไว้
ชนะแดนบุรพาเล็กไว้สองครั้งเลยครับ ต่อน้ำหนัก ต่ออายุสิแปดปีแต่ได้ เปรียบน้ำหนักนะ เขา แปดปี ได้
ได้เปรียบหนักสองปอนด์ทางด้านของเดชฤทธิ์นะครับ ราย นี้เนี่ย อ่า แต่ กระดูกมวยก็เขาได้เปรียบนะทางด้าน เดชฤทธิ์ได้เปรียบกระดูกมวย
นัก มวยจาก ครับ ส่วนทางด้าน กิ่งซางนี่ได้เปรียบความสดของร่างกาย

แต่ว่าซ้อมอยู่ที่หาดใหญ่

ขณะที่แดงก็ซ้อมอยู่ให้พรบางว่าครับ
ค่ายต่อหลักสองโอ้โหในสนามนี่มีเสียงฮือฮานะครับ
ฝ่ายแดงนี่พลตีชัชวานนะครับ ครับ
ให้เกียรติขึ้นถอดมงคลครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแหมฮือฮาอย่างที่ผมว่านะครับ
แฟนคลับเยอะครับจิมมี่ไฟแรงครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับเดชฤทธิ์ปเตรกุล
ย้ำอีกทีมุมน้ำเงินเนี่ยได้น้ำหนักสองปอนด์ครับ
มุมแดงต่อให้นะครับไม่เคยเจอกันมาก่อน

ร้อยตำรวจเอกสัญญารัตนภัยวงศ์ครับ
เดี๋ยวดูครับมุมแดงสิบสามไฟล์ไม่แพ้ไก่

คู่ที่แฟนมวยรอคอยมาถึงแล้วนะครับ
แฟนบอกว่าอยากจะเห็นกิ่งซางเล็ก

กางเกงสีแดงครับพิกัดหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์
น้ำเงินเดชฤทธปเตรกุลหนึ่งร้อยเก้าปอนด์
น้ำเงินนี่รุ่นพี่ด้วยได้เปรียบน้ำหนักอีกสองปอนด์พี่ป่า

ออกทีวีไทยรัฐทีวีให้ชมกันครับ
เสน่ห์ของกิ่งซางเล็กอยู่ตรงไหนพี่ป่าบอกแฟนมวย
แสนสองหมื่นบาทในสุดยอดมวยเล็กหาคู่ต่อกรไม่มี

แต่วันนี้โปรโมเตอร์ทรงชัยนำมาให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ดูกัน

ขอสักคู่ได้ไหมขอสักคู่ได้ไหมอ่าดู
ครับ นี่ฝ่าย อาวุธเด่นของกิ่งซางเล็กอยู่ตรงไหนพี่ปะ
ถือว่าเป็นอาวุธมวยครบสูตรเลย

พอพูดปุ๊บทักทายด้วยแข้งซ้ายเลย
เป็นเกมที่แม่น่าจะบอกว่าตื่นเต้นมากเลย
คู่นี้เก็บเกือบสองล้านนะ

ที่เวทีราชดำเนิน ราชดำเนิน
วันนี้มาออกทีวีให้กับแฟนทางบ้านได้ดูกันเลยนะครับ

นะครับ แล้วต่อหลักสองเรื่องการฟิตซ้อมนี่หายห่วงนะพี่บ่า
วันนี้อาจจะเป็นน้ำหนักของทางด้านฝ่ายน้ำเงินหน่อย
แต่ว่าดูจากรูปร่างแล้วนี่ไม่ได้เปรียบเลย

แล้ววันนี้ใส่สู้กันมาสนุกแต่ละคู่แต่ละคู่เห็นไหม
พลิกกันไปพลิกกันมาพลิกล็อกไปแล้ว
อาวุธก็ไม่ว่าจะไปกินทางเดชฤทธิ์ง่ายนะพี่ป่า
กระดูกกระเดี้ยวการผ่านมวยเนี่ยแข็งแรงอยู่แล้ว
อาจจะเสียเปรียบเรื่องพละกำลังความสดความห้าวนะ

จะจะสู้กันไม่ได้ตรงนี้นะ นี่ใช่

ฝีไม้ลายมือไม่แพ้พี่ปาก

เพราะจริงตอนนี้มันก็หาคู่ไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะตอนนี้ถือว่าดาราในศึกยอดมวยไทยรัฐ

น้องโรสบานเจริญสุขนี่ก็ใช่นะ อืม

เราจะได้ดูดีๆอะไรกันเยอะเลยครับ

แล้วหลังนี่ไปซ้อมอยู่กับสมรักคำสิงด้วย
เมื่อกี้เห็นคนถอดมงคลไหมจิมมี่

เจ้าหลักหายอยู่แค่เอวแต่แพ้เขา
แพ้หลักหาย จิมมี่ ใช่

นะ โอ้โดนเข้าไปสองยกละสอง
สำคัญเลย หมดยกแรกครับ ยกที่หนึ่ง มวยคู่เอกยกแรกนะครับ เนี่ยมวยระดับยอดเอแอด กิ่งซางเล็กนี่รอจังหวะ เกี่ยวขาได้โอ้สับศอกสวนเลยครับ เดชฤทธิ์นี่รับเข้าไปโอ้โหเต็มลำ
ตัว มวยนี่
นี้ไม่ธรรมดาครับ ครับพวกระดับมวย ครับ
ว่ามีเกรดมีชื่อมีชั้นครับ

ช่วงนี้ขอบพระคุณกาวซีเมนจราเข้เขียวด้วยนะครับ

น็อกแล้วก็หนึ่งหมื่นบาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับ
ไปเบอร์ดีครับยกที่สองแล้ว

แต่ความสดชั่วโมงนี้ต้องยกให้กับกางเกงสีแดง

สอง โอ้วางแข้งซ้ายเตะแล้วคาไว้

ยังแพ้ไม่เป็นสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเหมือนกันนะ
ครับสำหรับกางเกงสีแดง

วันนี้มันเน้นเน้นแข้งซ้ายอย่างเดียวนะครับ

เข้าในก็ปั้มปั้มไม่ได้
อยู่นอกตีไม่ได้
สถานการณ์อย่างนี้นี่
ถ้าตามภาษาจีนเขาว่าไงรู้ไหม

เดินเข้าไปก็โดนเข้าไปสองสามแข้งแบบนี้ก็หยุด
ก็บอกแล้วอยากให้แฟนทางบ้านได้ดูกัน

มวยเด็กที่มีค่าตัวแพง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทในชกเก่งขนาดไหน

แม่แต่เด็กอายุขนาดนี้ค่าตัวแบบนี้ชกแต่ละไฟต์นี่กดดันนะ
แบกความหวังแบกความกดดันของแฟนมวยไว้เยอะมากเลย

คนมาดูเนี่ยอยากจะดูอย่างเดียวว่ากิ่งซางเมื่อไหร่จะแพ้
ไม่ได้ดูว่าเมื่อไหร่จะชนะนะ
โงเห้งดีด้วยบารมีมวยก็ดีโอ้โหจิ้มซ้าย

โอ้ซ้าย นี่คือยอดมวยนะยอดมวยคนใหม่

นี่จะเอาถึงน็อกเลยไหมพี่ป่า
ธรรมดามวยตัวนี้ต่อยอยู่ร้อยสองปอนด์เท่านั้นนะ

ขึ้นมาแล้วก็น้ำหนักถือว่าปล่อยเวทขึ้นมาเยอะนะครับ

ต่อให้กับทางด้านเดชฤทธิ์นี่
เดชฤทธิ์ร้อยกิ่งซางต่อยเตะซ้ายมาแล้วแล้วตัวเองบวกด้วยหมัด

เจ็บไปหมดแล้วครับเดชฤทธิ์

ความเก่าช่วยได้ไหมประคองไว้ก่อน
นี่ครับดูว่ายอดมวยเขาชกแบบไหน

นี่เตะแบบส่งมุมเลยนะกิ่งซางเล็กแข้งนี้

โดยเฉพาะพอออกคู่มวยมาคุณธงชัยคุณธงชัยก็พูดอยู่ตลอดนะ
บอกแฟนๆด้วยยังไงว่าเขาอยากดูกิ่งซางให้ดูแต่ว่าให้ดูสักครู่อย่าเล่นกันกันละกัน
ช่วงปลายยกที่สองแล้ว ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกอ้าวหล่นเลย หล่นเลย
ซ้ายเข้าไปทีเดียว แล้วครับไม่ เป็นไร
มาดูภาพช้าของมวยคู่เอกยกที่สองนะครับ
ฝ่ายแดงกิ่งซางเล็กโอ้โห ต่อยหมัดครับพร้อมกับเสียงระฆังเลยนะ

ช่วยชีวิตกับล่วง พอดีแล้วครับเออ
ช่วงปลายยกพอดีนะครับแหมเสียงระฆังดังพร้อมกับที่กิ่งซางเล็กสับลงไปครับ
เรียบร้อยเลยนะครับแหมเดี๋ยวดูครับ จะฟื้นกลับมาได้หรือเปล่า
แต่ดูแววตาที่ฟื้นแล้วนะครับทางด้านของเดชฤทธิ์ปอเตลกุลครับซ้อมมาดีครับฟื้นเร็ว

อันนี้ถือว่าเป็นการบ้านเลยนะครับ
วันนี้ชกมาขึ้นมาเจ็บตัวเลยนะครับเดชฤทธิ์
ก็มีหมัดอย่างเดียวแล้วครับที่จะเก็บกิ่งซางได้นะครับ
ลำพังพละกำลังนี่กินกิ่งซางยากแล้ว
กำลังสดกำลังห้าวแบบนี้อะไรก็หยุดไม่อยู่

ก็มีหมัดอย่างเดียวแล้วครับพี่ป่า
เอาความเก๋าประคองไปแล้วก็เดินบวกหมัดกับศอกอย่างเดียว โดยเฉพาะ
หมดนะครับ เนี่ย พละ กำลังเนี่ยมันแข็งโป๊กเลย น้ำหนัก ตัวถึง แม้จะเป็นของทาง ด้านเดชฤทธิ์ก็จริงนะครับทำมันเหมือนกับคล้ายๆว่าอ้าวยังไงอะไรเกิดขึ้น เสียหลัก เสียหลักขยับเดินไวพอล้มมาสักทีนี่แฟนมวยทางบ้านนี่ใจหายใจคว่ำเหมือนกันนะเกิดอะไร ขึ้น ฮือฮาเลยนะ ต้องระวังนะครับระวัง
กับศอกด้วย นะครับ ไม่มีอะไรจะสูญเสียแล้วต้องต้องเดินเปิดเกมแล้วครับ
หมัดซ้ายศอกซ้ายกิ่งซางเล็กต้องระวังด้วย
เดชฤทธิ์เดินเพลินนี่ไม่ได้นะโป้งหล่นอีก
เนี่ยครับมีหมัดแบบนี้ชวัดเฉวียนไว้ก่อน

เนี่ย อ้าว อ้าวอ้าวอ้าวอ้าว

เดี๋ยวเดี๋ยวมีแบบนี้ เฮงมีไหม
ประเภทอูรักอูรักอะมีป่ะ
ดูดูว่ายังไงเน้นในตีได้หรือเปล่า
แต่ถ้ามาตีในนี่คงจะยากนะที่จะตีกิ่งซางเล็กนะ

อันนี้เป็นการปล่อยน้ำหนักขึ้นมาชกแบบสบายๆนะครับ

อาศัยจังหวะหมัดแบบนี้แหละครับเดชฤทธิ์มีอย่างเดียวเลย
เจาะยางขามีอาการหรือเปล่าเจาะยางพยายามเจาะยาง ว่าแม่

ออกลูกโหดด้วยนะกิ่งซางเล็กเนี่ย
ตัดล่าง เลือกทำเลือกออกอาวุธนะครับกิ่งซาง
ฟันศอก พยายามงัดศอก
สวนเข่าโต้เข่า
ต่างตีต่างฝ่ายต่างตี ต่างฝ่ายต่างตี
พลิกเหลี่ยมลงล็อกพลิกหักลงไม่ลงอ้าวลงไปด้วยกัน
แม่ถ้าตีได้เสียงเฮก็ยังมาแล้วครับ
ทำให้มีกำลังใจขึ้นมาบ้าง
ในช่วงปลายยกที่สาม แต่ต้องเดินตลอดนะพี่ป่า
อย่าไปหยุดนะถ้าหยุดนี่ถึงน็อกเลยนะถ้าหยุดเนี่ย
ซ้ายเม็ดนี้เต็มจะลงทั้งคู่
แข้งขาก็ชักอ่อนเหมือนกันนะกิ่งซางเล็ก
เดินไวแล้วครับ มีแข้งขวามาเสริม เอาว่ายังไงหลุดเอาตัวเองเสียหลักเสียหลักเสียหาย ชักชักจะเริ่มได้ใจ
มองพี่เลี้ยง เอ้า มีเฮมีฮาเฮียหุยเริ่มขยับเข้ามาเหมือนกัน
ครับในช่วงปลายยกที่สาม เอาไว้ยังไงหมดยก หมดยกที่สามอ้าว คนนี้ครับภาพช้านะครับ ในยกที่สาม ฝ่ายเดชฤทธิ์พยายาม

นบาทครับสามสิบกำปั้นนะครับถ้าน้ำเงินชนะครับคุณหมอมาแล้วเดี๋ยวดูว่ายกสี่ยาจะออกฤทธิ์หรือเปล่าอะติดตามให้ผมกับพี่ป่าครับ แม่กางเกงสีน้ำเงินวันนี้ครับเดชฤทธิ์
คุณชนะขึ้นมานี่มีเงินรางวัลพิเศษให้อีกสาม

เกงสีแดง

ไปเฉยเลยพี่ป่าในยกที่สามเกิดอะไรขึ้นกิ่งซางเล็ก

เดชฤทธิ์ปเตรกุลมวยเก๋ากว่าด้วย
ดูว่าอะไรเกิดขึ้นกับกิ่งซางเล็กครับ
ช็อตไปเฉยหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้น

พลิกหักเอาเสียหลักไม่ลง ล็อก ไม่ลงด้วย

มีเสียงเจี้ยวเจ้าออกมาพอสมควรนะครับ
ตีเข่ายัดไส้ วงใน

โต้ไม่โต้โต้ไม่ตีเข่าซ้ายตีซ้าย

แข้งซ้ายนี่แน่นเลยครับ แข้งนี้ เล่นเอามีเสียวนะครับเล่นเอา
ติดมาเดินมา

เอาละครับเฮฮาพอสมควร

ดักแทง เน้นมาแล้วแทง
ยัดไส้พลิกหักลงไป

หมดเหมือนกันทั้งคู่เลยเดชฤทธิ์

แทงแล้วแทงได้เปล่าแทงซ้าย หมดเหมือนกันพี่ปะ

อันนี้อยู่ที่ว่าก๊อกสองของใคร ดูแล้ว

กิ่งซัง ขยับ

เดี๋ยวมาอีกสองชุดเดี๋ยวเสียงดังอีก
ล็อกแล้วหมุนล็อกแล้วตีล็อกแล้วตีไปเลยครับกิ่งซาง
ปลายยกเหลืออีกสี่สิบวินาที
ยกที่สี่ครับแม่ยกสามกางเกงสีน้ำเงินเด่นฤทธิ์ทำดีเลย
ยกที่สี่หยุดไปนิดนึงกางเกงสีแดงแรงขึ้นมาอีกแล้ว
จับตีได้เปล่าโอ้ยลูกนี้โลมาตีเลยลูกแข็งแรง
ลูกแข็งแรงครับสำคัญเลยเด่นฤทธิ์หมดไม่หมดหมดไม่หมด
ยกสี่แล้ว เร่งขึ้นไหมเดชฤทธิ์ซ้ายไปไหน
แข้งซ้าย ถีบยันเอาไปแม่เอาลูกเก๋า

ฉีดย้ายกับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเนี่ยเดลิส

ดูเหลืออีกสิบวินาที
แข้งซ้ายยังเตะอยู่ล็อกในปั้มตี
หักลงไม่ลงไม่ลง เนี่ยเดชฤทธิ์อยากได้สามแสนหรือเปล่าเนี่ยถ้าอยากได้ต้องขยันกว่านี้นะ หมดยกก็หมดยก ภาพช้าของ
วยคู่เอกยกที่สี่นะครับ ฝ่ายน้ำเงินเดชฤทธิ์นี่ได้ยามาเร่งเครื่องเลย เดินเข้าหาเสียบ
เข่าเข้าลำตัว ฝ่ายกิ่งซางนี่อาศัยความแข็งแกร่งครับปั้ม
เข้าปั้มครับรัด ครับกระตุกฝ่ายเดชฤทธิ์เสียเหลี่ยมนะครับ ไม่รู้นี่เมื่อกี้หมอยา

เริ่มเริ่มมีอาการน้ำมันหมดถัง อ่า

เดี๋ยวดูต้นน้ำยกที่ห้าต้องเร่งเฮือกสุดท้าย

ไปบนเวทีครับสามนาทีสุดท้าย
ชนะวันนี้ สามสี่ แสนนี่รออยู่ข้างหน้าเลย

แม่แต่วันนี้ยกสามเกิดอะไรขึ้นครับ

ยกที่สี่แม่ได้ความสดครับ

ปอเตลกุล ถึงแม้จะเป็นคู่มวย

เจียวจ้าวกันพอสมควรนะครับแล้วก็มาเร่งในยกที่สี่นี่ออกมา
รับเลยไอ้เจ้าเดชฤทธิ์ มาเร่งยกสี่
เบอะเลยนะครับ ตอนนี้ทุกอย่างก็เหมือนจะสารภาพ
นะครับ มันจะเป็นสาเหตุเพราะน้ำหนักตัวปล่อยขึ้นมาหรือเปล่า
อาจจะอืดไปด้วยนะ
ต่อยน้ำหนักขึ้นมา
เด็กเคยต่อยอยู่ร้อยสอง ร้อยสองร้อยสามนี่เต็มที่แล้ว พอปล่อยตัวขึ้นมาปุ๊บอืด
อันนี้ต้องดูด้วยนะครับว่าปัญหาในไฟล์ต่อไปเนี่ย จะเจอกับใคร
กางเกงสีแดงกิ่งซางเล็กต่อหลักสองจะเจอกับใครพี่ปะ
ก็ถือว่าเป็นคู่สุดท้ายในวันนี้กับศึกยอดมวยไทยรัฐ
นะครับโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบันทุกวันเสาร์นะครับ
เป็นการแข่งขันในประเภทฝีพายนานาชาติด้วยชิงแชมป์ประเทศไทยได้ด้วยนะครับสุดยอดเรือสยาม
และในวันพรุ่งนี้ครับ มีฟุตบอลแม่โขงครับให้ชมกันด้วยนะครับ
เริ่มเตะหกโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี สามสิบสอง ทุกกล่องทุกจานนะครับ
ท่านผู้ชมครับสามคู่ที่ผ่านมานะครับเพชรเมืองย่าแพ้คะแนนยอดขุนพล ยอดฟ้าเสมอเมืองชนเล็ก
แสนธนงแพ้คะแนนเชอรี่ดวงใจพ่อนะครับและนี่เป็นผู้นำรายการกิ่งซางเล็กต่อหลักสองแดง
เดชฤทธิ์ปเตลกุลน้ำเงิน
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับ สามสิบ วิติดตามนะครับ กับศึกยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ
ทุกวันเสาร์นะครับสามโมงเย็นสิบห้านาฬิกา โดยเฉพาะในช่วงปีใหม่นี่เราจะมีการชิงแชมป์ของยอดมวยไทยรัฐนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้องโรดบ้านเจริญสุข
เดี๋ยวหมดคู่นี้แล้วหลังจากกรรมการชูมือนะครับพี่ป่ายังมีรายการในสัปดาห์หน้ามาฝากด้วยนะครับ
วันเสาร์ยี่สิบหกธันวาคมหรือว่าเป็นเสาร์ส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่ในศึกยอดมวยไทยรัฐทางไทยรัฐทีวีด้วยนะครับ
ผู้ชนะครับกิ่งซางเล็กต่อหลักสองชนะคะแนนเดชฤทธิ์ปอเตลกุลผู้นำรายการศึกยอดมวยไทยรัฐ ประจำในวันนี้ไปนะครับ
ถือว่าก็ชกแล้วสมราคานะครับแต่แหมไปเสียอยู่ที่ในช่วงยกที่สามนิดนึงครับ
เกิดไปเหยียบสายไฟช็อตบนเวทีช็อตไปเฉยๆดีนะครับหมดยกที่สามไปก่อน
ท่านผู้ชมก่อนลาจากกันในวันนี้ครับคุณชันชัยบอกว่าสัปดาห์หน้าคู่มวยยังน่าสนใจ
ของวิทยานะ ว่าที่โปรโมเตอร์ราชดำเนิน นะ ครับ ครับ
ชกเป็นคู่แรกกับม้าศึกเล็กอบตกัมพี
นี่คือคู่มวยวันเสาร์หน้านะครับเสาร์ที่ ยี่สิบหก ธัน